ถามคุณผู้ชมหน่อยรวมไปถึงคุณสองคนด้วยนะ

เข้าใจแหละว่าเป็นผู้หญิงยุคใหม่แบบเรานะ
บางทีอาจจะไม่ต้องคิดว่าเออตรงแต่งงานจำเป็นไหม

สมัยนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนความคิดมันก็เปลี่ยนไป
แต่เมื่อไหร่ที่คุณลองไปเล่นลูกเพื่อน
ไปลองเลี้ยงลูกเพื่อนคุณที่บ้านมาอะไรอย่างนี้สักชั่วโมง
ชั่วโมงตามส่องโซเชียลหลานแบบติดเลยนะคะ

ลูกพ่อพุทธแม่จุ๋ยเนี่ยบ่อยมากเลย

น้องเป็นเด็กผู้ชายกำลังวัยจ้ำม่ำ
แล้วก็แบบคลานกว่าเก่งนะฮะก็เจือแจ้วทีเดียวเชียว
อยากอุ้มก็ให้อุ้มเรียกมานั่งตักก็นั่งตาแป๋วแบบนี้คุณผู้ชม
นี่น้องเก้าเดือนเองนะน่ารักขนาดนี้

อยากมีลูกขึ้นมาทันทีทันใด

พอเจอน้องพีเจขึ้นมาครั้งนี้เห็นว่า
ไปต่อเลยนะไม่เจอน้องพีเจคนเดียว
ไปเจอน้องมารินอีกลูกแม่มิวนิษฐา

ใหม่ดาวิการรักเด็กมากพร้อมเมื่อไหร่มีแน่จ้า

ครบเครื่องจมูกปากผมมาเต็มมาก

แล้วก็เพิ่งไปเล่นมารินลูกพี่มิวมา
ก็แบบโอ้โหทำไมลูกของคนรู้จักมันน่ารักขนาดนี้
ตอนแรกใหม่คิดแบบห้าสิบห้าสิบมีก็ได้ไม่มีก็ได้

ก็รู้สึกว่าเอ้ยยังไงดีอะ
ถ้ามีแล้วมันต้องดูช่วงอายุช่วงนั้นด้วยว่าอยากมีเปล่าอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็ยังอินกับงานอยู่ยังค่ะแต่ว่าเล่นกับลูกของพี่ไปก่อน

คิดว่าวันหนึ่งจะหน้าเหมือนใครแต่เราเหมือนอะไรอย่างนี้
เราก็อยากรู้ว่าออกมาจะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ เป็นไงเข้าใจไหมอย่างพวกเราเนี่ยเล่นลูกคุณพลอยเนี่ย ฝาแฝดเนี่ยต้องตา ตรงใจ เล่นปุ๊บ ดิฉันพูดเลยคำเดียวไม่อยากมีแล้วลูก อ๋ออยาก มีอยากมี น่ารั กคุณผู้ชมขาแหม ส่วนน้องใหม่เนี่ยอยากมีขนาดนี้ทางเราต้องไปเร่งใครอะพี่เต๋อไง เออ นี่ นี่ ดอกมง ดอกไม้ต้องมานะ ขอข่าวดีก่อนได้ค่ะอ่า อย่างมีโ อไม่ใช่แต่ น้องเอ็นดูเออค่ะ อุ้ยน่า รักว่าอ้าวเฮ้ยไม่ใช่อยากมี โอ้ ยเออพี่ เต๋อ นี่ ไปยินดี ด้วยค่ะ เอ้ยมาแล้ว
ก็ว่านะคุณผู้ชมเห็นน้องใหม่ดาวิกางานนี้ไหมดูดีน้องใหม่มีน้ำมีนวลขึ้น
เพราะว่าน้ำหนักขึ้นแล้วหลังจากก่อนหน้านี้ร่างกายค่อนข้างผอมแบบลีนเลยนะ
บางคนบอกผอมสู้ไปหรือเปล่าโดนบูลลี่อยู่หลายเดือนเลยทีเดียว
คืออย่างนี้ต้องเข้าใจตรงกันน้องใหม่เขาไปถ่ายซีรีส์เรื่องที่เปิดตัวนี่แหละ
ตลกหกเก้าสมัยก่อนพี่หมิวลลิตา พี่หมิวเล่นอ๋อตุ้มใช่ไหม ดูแล้ว เป็นตุ้ม
เป็นตุ้มก็ผอมเซอร์หน่อยพอจบแล้วก็เลยทำน้ำหนักขึ้นมา
เอาดีสวยสดใสกำลังดีคุณผู้ชมนะอย่างหนึ่งอย่าไปบูลลี่น้อง
ทุ่มเทกับการทำงานคุณผู้ชมและตอนนี้งานเยอะด้วย
จากซีรีส์ก็มีเพลงของตัวเองด้วยนะ ดึงน้องริววชิรวิทย์มาเป็นพระเอก เอ็ม วี
โอ้โหสุดยอดเลยนะทั้งผลงานเพลงด้วยนะเป็นนางเอก เอ็ม วี อันนี้ go inter เลยเนาะ
สุดยอดมากเลยนะคะถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านอีกหนึ่งคนเลยละกัน
ไปประกวดประขันกับต่างประเทศคุณผู้ชมค่ะ